ส่วนช่วงนี้นะคะในทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงค่ะ

การเดินเรือให้ระมัดระวังด้วย
เพราะล่าสุดในอ่าวไทยมีเหตุการณ์เรือล่มนะคะ

ต่อเนื่องแบบไหนแบบสองวันสองคืนไม่หยุดเลยนะคะ
น้ำในแหล่งต้นน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว

พอฝนตกลงมาน้ำมันก็ไหลลงมาบ่า
ลงมาลงลำทานลงน้ำตกท่าหา
บ้านคีรีวงในอำเภอลานสกา

น้ำป่าไหลหลากลงมาแรงแบบนี้แล้วนะครับ
ค่ะจุดนี้ก่อนหน้านี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
แต่ตอนนี้ไปเที่ยวไม่ได้แล้วนะคะเพราะน้ำเชี่ยวจริง
ล่าสุดมีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัย
ตามริมคลองพื้นที่รับน้ำ
เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
พร้อมรับมือหากเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ขณะที่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ค่ะยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องของอ่าวไทยที่บอกว่าคลื่นสูงและมีเหตุการณ์เรือล่ม

เป็นช่วงที่ทหารเป็นทหารเรือค่ะจากทัพภาคที่สอง
นำเรือออกไปช่วยชีวิตลูกเรือประมงที่เรือล่มกลางอ่าวไทย
ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งเหตุเข้ามาค่ะ
บอกว่ามีเรือประมงประสบกับสภาพอากาศที่เลวร้าย

เรือโดนคลื่นซัดน้ำเข้าเรือเรือกำลังจะจม
ลูกเรือประมงมีอยู่เจ็ดคนพร้อมสวมเสื้อชูชีพ
ลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่กลางทะเล
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไม่เจอเรือแล้วค่ะ
คาดว่าเรืออาจจะถูกคลื่นซัดจมลงทะเล
เข้าไปช่วยเหลือลูกเรือทั้งเจ็ดคนมีชาวไทยสามคน
ชาวเมียนมาอีกสี่คนไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดนะคะ
ผลการตรวจลูกเรือหนึ่งคนมีผลเป็นบวกค่ะ
ส่วนอีกหกคนเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อ
เจ้าหน้าที่แยกตัวให้อยู่บริเวณท้ายเรือก่อนจะนำกลับเข้าฝั่ง
ทางโรงพยาบาลเกาะสมุยมารับลูกเรือทั้งเจ็ดคน
ไปรักษาตัวและกักตัวต่อไป
ส่วนกำลังพลเก้านายที่ออกปฏิบัติการครั้งนี้
ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ก็เป็นนาทีชีวิตจริงนะฮะ

ก็ยังมีเรื่องของอันนี้อีกด้วยนะฮะโควิดนะครับ